มันก็เป็นสภาพการจราจรที่เกิดขึ้นทุกเช้า

คือบางบ้านเขาก็จะไปส่งลูกไปโรงเรียนใช่ไหม

พ่อจะเอาลูกสาวมสามไปส่ง

ปรากฏว่ารถใหญ่ค่ะรถใหญ่

บอกเลยจอดเลยจอดเลยขับชนคนตาย

แล้วมอเตอร์ไซค์ของฝั่งพ่อลูกนะนะ
เสียหลักล้มอยู่เลนสาม

เจอร่างของลูกสาว
อายุสิบห้าปีน้องอยู่มสามค่ะ

ก็จอดห่างออกไปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะนะคะ

คุณพ่อทำงานเป็นลูกจ้างกรทมค่ะ
เล่าให้กับนักข่าวฟังไปก็ร้องไห้ไป

รถพ่วงหักเบียดมาทางซ้ายกระทันหัน

แล้วผมเห็นเลยว่าร่างลูกผมโดนทับต่อหน้าต่อตาเลย

แต่ว่าผมไม่โดนอะไรเลย
ทีนี้คุยกับคุณพ่อผู้สูญเสียแล้วนะคะ

นายสุรวุฒิโกยรำ

ผมขับรถมาลูกเมียผมก็อยู่ในรถนะ

แล้วรถมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุ

เพราะว่ารถคันที่ขับตามอะ

แต่เราไม่เห็นจังหวะตอนที่แบบปาดหน้าไงคะ

แล้วรถพ่วงคันนี้เป็นรถของบริษัทมี
ประกันอุบัติเหตุก็ต้องชดใช้ล่ะค่ะ
ตำรวจตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับฝ่ายใดนะ

เข้ามาดูแลฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียก่อน

โอ้โหแสดงความเสียใจด้วยจริงนะฮะ